ความฝันของพวกเราแม้วันนี้พวกเราอาจจะผ่านพ้นไปไกลแล้ว
น้องเด็กทั้งหลายที่วันนี้พวกพี่
พวกพี่เป็นลุงป้าแล้วอยากจะมองความสำเร็จของน้อง
ว่าเฮ้ยวงการบันเทิงของเราเนี่ยพี่มั่นใจว่าบุคลากรที่เรามีอยู่อะครับผม
มันไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลยนะอ่าฮะ
เมื่อก่อนประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะเป็นหับด้วยนะ
แล้วก็วันนี้มันมีอีกหลายคนที่แบบตื่นตัวแล้วแบบว่า
เริ่มจับมือกับประเทศนู้นประเทศนี้ที่จะปั้นศิลปินไทยเนี่ย
ให้ดังระดับโลกแต่มันก็การจะปั้นระดับโลกสักคนหนึ่งมันยากเนอะ ยากครับ
มันยากกว่าปั้นคนไทยเยอะเลย
ต้อง แต่ต้องบอกว่า เร็วๆเนี้ย เราเห็นข่าวหลายๆข่าวว่าศิลปินไทยของเราเนี่ยก็มีโอกาสไปแบบว่า
โอกาสขึ้นเวทีระดับโลกเนี่ยสร้างความฮือฮาเนี่ย
ต้องใช้คำว่ายินดีกับศิลปินไทยสุดปังที่ได้ไปเฉิดฉายบนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกเนี่ย

นี่ที่อเมริกานางไปอเมริกาอีกแล้ว นี่
มิลลิเนี่ยเป็นแรปเปอร์หญิงชาวไทยที่งานนี้
แล้วก็กินพร้อมกับขนกิมมิกแบบไทยๆไปดูกิมมิกแบบไทยๆสิ ขึ้นไปโชว์ด้วย เดี๋ยวดูกิม นี่ครับ นะฮะ
ของนางหน่อย ก็คือการเล่น แม้กระทั่งชุดของเขาเนี่ยดูดิ ที่จริงแล้วก็คือชุดของเด็กไทยสมัยก่อน มี ตบแปะ มีอะไรอย่าง นี้ อาจจะทำอาจ จะ การเล่น นะฮะ
เคยนึกออกป่ะแต่อันนี้คือมาทำให้เป็นสายสายสากลมากขึ้นถ้าเราดูเป็นหนังแบบหนังรบกัน
เมื่อก่อนผู้หญิงใส่อย่างนี้เหมือนกัน อ๋อนางเล่นตบแปะ นี่นี่อันนี้อันนี้
นี่ กระโดดเชือกด้วยอะ เพราะว่าเพลงเธอไปออกกำลังกายไง
ดูครับการเล่นไทยนะฮะนี่ที่อเมริกา
งเยอะเนอะ นี่เห็นไหม
เซอร์คนไทยไหม ใช่ค่ะก็เป็นทีมเขา
เป็นที่ของนางใช่ไหม ใช่
เออแดนเซอร์น่าจะเป็นทีมทีมทีมของที่นี่ใช่ไหม
ที่บ้านเราเนาะ นะครับซึ่งน้องมิลลีก็ไปชื่อโชว์ว่านะครับผมนะฮะ
นี่ก็เป็น Double Happiness นี่นะครับ เนี่ย Double Happiness ก็เราดูอ่านี่คืออะไรครับ
เข้าทรงเข้าทรง ว่าประเทศไทยของเรายังมีเข้าทรง นี่ นะเนี่ยแหละ ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์นะฮะมิลลินะครับ อีกหนึ่งคู่คือบิลกินกับพีพี ใช่
โอ้โหบนเวทีคอนเสิร์ตซัมเมอร์โซนิกสองพันยี่สิบสอง
ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโดยมีไฮไลท์สำคัญอยู่ที่เพลงกีดกันเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น
ไปดูนี่ดูชุดของแม่พีพีซะก่อนนี่ โอ้โหตายพีพี โอ้โห
รถจริงยอมเอวเอวเอวเอว เอวสับมากแม่ ดูสิ นี่ครับ
อืม จริงจริงคือเหมาะกับการแต่งตัว

แต่รู้สึกบิลกิ้นจะใส่เสื้อผ้าแบรนด์ไทยขึ้นไปนะฮะ
ไหนอันไหน อ๋อเป็นแบรนด์ที่บิวกิ้นทำกับพีพี
รู้สึกจะโซดาหรือเปล่าลูกไม่รู้พี่ไม่แน่ใจ
แต่รู้ว่าบิลกิ้นใส่ของเมืองไทย เนี่ย มีซูเปอร์โซนิกใช่ไหม
นี่ซุปเปอร์โซนิกนะฮะซัมเมอร์โซนิก เป็นซัมเมอร์โซนิกสองพันยี่สิบสองนี่พีพีบิวกิ้ น่ารักทั้งคู่เลย
วิวิภูริสนะฮะวิภูริสเนี่ยนะครับที่ได้ขึ้นมาโชว์แสดงในครั้ง
นี้พร้อมกับกีต้าคู่ใจตอกย้ำความสำเร็จของศิลปินชาวไทยนะฮะ
ดังโกอินเตอร์ที่เรียบร้อยแล้วหลายต่อหลายศิลปินเลยนะฮะ
ดีใจกับเด็กไทยเนอะมันเป็นรุ่นที่พวกน้องจะต้องรับไม้ต่อ
จากพวกพี่พวกพี่ก็แบบว่าได้แต่มองความสำเร็จน้องแล้วล่ะ
ใช่ จริง ซอฟต์พาวเวอร์ที่เขาพูดกันพูดกันเนี่ย

อย่างเช่นซีรีส์วายเนี่ยไม่มีชาติใดทำได้เยอะเท่าประเทศไทย
แล้วดังมากในต่างประเทศมากเลยนะพี่มด ถูกฮะ
แล้วแบบซีรีส์วายเนี่ยต้องยอมรับว่า
เหมือนวันนี้สิงคโปร์ถึงขั้นแบบต้องยกเลิกกฎหมาย
เขามีคำว่าห้ามแบบเพศเดียวกันมีอะไรกันมีเพศสัมพันธ์กัน

บอกเขาบอกเป็นอิสรภาพทางสิงคโปร์แล้วด้วยซ้ำไป อ่า
เพราะฉะนั้นประเทศอีกหนึ่งประเทศที่เราน่าจับตามองว่าละครหนัง
เราจะไปถึงเนี่ยใกล้บ้านเราสุดเลยคือสิงคโปร์เนี่ยแหละ
แต่ว่าศิลปินไทยเราก็ต้องยกนิ้วให้ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน นะครับ อืม
พี่เช้าก็เคยสร้างปรากฏการณ์นะเป็นพิธีกรบอกบิงโกที่ปลอยเป็ดนะครับ

เมื่อก่อนเขาจ้างงานกันเยอะมากเลยนะ
ฉันไปทำอยู่บางแสนตอนงานบางแสนอะไรที่แบบว่าริมทะเล
แต่พี่ไม่ไปถึงไทยแลนด์ไง

ทะเลกันกันตาถาวรเนี่ยนะ
จุดเริ่มต้นอาชีพพิธีกรมันเผลอผ่านมาหมดแล้วล่ะ
เหรอของพี่บอกบิงโกมันน้องโอปอล
สองคน นี่คนนี้อีกคนนึงเนี่ย เห็นไหมทุกคนกว่าจะมีวันนี้มันเริ่มต้นเนาะ สมัย
อะไรก็ต้องทำอะเงินมาการแสดงไปอะเออ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา